ผมขออนุญาตจำลองเหตุการณ์เมื่อวานแล้วกัน ค่ะ

พี่อาฮายอภพรนครสวรรค์ ค่ะ

จอดรถแล้วนับดูซิว่าฉันเนี่ย

รถติด นี่อั้นมากเลยเหรอ?

ก็ไม่รู้สินะ

แปดสิบร้อยหนึ่งร้อยอีนี่มีมาทำไมสิบใบ

ได้มานิดนึงสองใบ

เป็นเงี้ยเป็นเงี้ย
แล้วไปกองสลากอีกเป็นไง

มีแต่เลขศูนย์แปดของพี่เบิร์ต

แพงมากร้อยสี่สิบ เขานับ

ทีมงานฮะคนละอารมณ์กับก๊อฟเลยครับลองดูก๊อฟตอนนี้

ผมกดเลยนะว่าเขาร้อยสิบใบ
คูณสองพันก็ได้ไปสองแสนสองพี่เบิร์ต

ภาพรนครสวรรค์นักร้องชื่อดังยิ้มแก้มปลิครับ

เอาลอตเตอรี่ถูกรางวัลออกมานั่งนับ
ในรถผลออกมาก็คือก็คือถูก
รางวัลเลขท้ายสองตัวห้าเก้า

ใบละสองพันก็ได้ไปสองแสนสองหมื่นบาท
เจ้าตัวบอกว่างวดนี้เนี่ยลงทุนซื้อ
ลอตเตอรี่โอนลงทุนเยอะนะครับ
ก็ลงทุนไปสี่หมื่นแต่ก็คุ้มนะครับ

ชื่นใจพี่ฮายเข้าไปนะครับ

เฟี้ยวฟ้าวสุดสวิงริงโก้ค่ะ

เมื่อวานนี้นะคะก็ดีใจเหมือนกันค่ะ

ถูกเลขท้ายสามตัวทั้งหมดสิบห้าใบมูลค่าหกหมื่นบาท
คือเอาจริงก่อนหน้านี้คุณเฟียวฟ้าสุดสวิงริงโก้เนี่ยเขาเคยประกาศบอกว่า
งดซื้องดซื้อลอตเตอรี่ช่วงเข้าพรรษา
ทีนี้เธอตั้งใจสวดมนต์ภาวนาตลอดเข้าพรรษาเลยนะ
จบจนกระทั่งไปฝันเห็นแม่ย่าพญานาค
ฝันเห็นแบบนี้ก็เลยมาซื้อลอตเตอรี่สุดท้ายถูกรางวัลสิบห้าใบรวดค่ะ
เงินที่ได้เธอบอกว่าทั้งหมดเลยนะจะนำไปสร้างรูปปั้นแม่ย่าพญานาคต่อไป
ฉันเคยคุยกับเขานะคุณเฟียวฟ้าสุดสวิงริงโก้เนี่ย
เขาบอกว่าเขาเชื่อแล้วก็ศรัทธาในพญานาค
คนที่อยากจะได้ต้องเชื่อแล้วก็ศรัทธาก่อน
เขามีแรงศรัทธาเยอะมากแล้วสวดมนต์ภาวนาทุกคืน

เรื่องของเขาความฝันของเขาจะเกี่ยวเนื่องกับแม่ย่าพญานาคตลอด